น้ำท่วมเนี่ยอย่างที่บอกไม่ใช่แค่คนนะคะที่เดือดร้อน สัตว์ก็เดือดร้อนเหมือนกันค่ะ มีหมาอยู่ แปด ชีวิตคุณผู้ชม ติดอยู่ในบ้านคือน้ำมันท่วมสูงเร็วมากนะคะ มันไปไหนไม่ได้ เดือดร้อนกู้ภัยนี่แหละค่ะที่ต้องเป็นฮีโร่เข้าไปช่วยมัน เพราะว่าไม่รู้ถ้าเขาไม่เข้าไปช่วยเนี่ย มันอาจจะจมน้ำตายอยู่ในบ้านก็ได้นะคะ เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุ
นี่ค่ะต้องช่วยกันอุ้มออกมาทีละตัวทีละตัวเลยนะคะจนครบทั้งหมดแปดตัวด้วยกัน
เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมพิทักษัตริย์ไทย
นำทีมโดยนายโรเจอร์โลหะนันเลขาธิการสมาคมค่ะ
ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือหมาในพื้นที่ประสบอุทธกภัย
ซึ่งคลิปนี้ก็คือเป็นหมาที่ติดอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง

ชาวเน็ตที่เข้ามาชมคลิปเนี่ยชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกสมาคมเลย
ที่ไม่ทอดทิ้งสิ่งมีชีวิตเล็กอย่างหมาเหล่านี้
ที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมค่ะ
ยังคงอยู่ที่อุบลราชธานีนี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่บ้านหลังหนึ่ง
ไปดูกันหน่อยซิชุมชนวังแดงอำเภอเมือง
งูก็หนีน้ำท่วมเหมือนกันแต่เป็นงูเห่าค่ะ
ขู่ฟ่อเลยชาวบ้านเจองูหนีน้ำท่วมเลยต้องหนีงูอีกรอบนึงด้วย
ไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะเรียกตำรวจที่ป้อมบอกงูงูคุณตำรวจงูเห่าเข้าบ้าน
จับสิเนี่ย จับชิวใช่ ช่วยด้วย
จับมือเปล่าซะอย่างกับเป็นเพื่อนเล่นกันนะคะ
คือบางคนเขามีทักษะแล้วเขามี ความรู้ จริงๆว่า งูต้องจับ ยังไงเนี่ยมันพันพัน ขานะ
แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะจับงูได้แบบนี้แล้วไม่เป็นอันตรายนะคะ
เป็นเลยครับจับงูตัวเป็นๆจับด้วยมือเปล่าเลย
ทำไมถอดมือล่ะ งูเห่านี่มัน มันไม่ใช่งูเห่า งูเห่า เอ้ยอันนี้งูทางมะพร้าว
โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยฝีมือฝีมือ
นี่โอ้โหสุดยอดเลยครับนี่ฝีมือครับ ฝีมือจะรอห่วงแล้วครับ
จับด้วยมือเปล่าๆนะครับจับด้วยมือเปล่าๆ สุดยอดเลยครับ
จับด้วยมือเปล่าๆ ฝีมือครับ ตำรวจไทยทำได้ทุกอย่างครับ ตำรวจไทยทำได้
เดี๋ยวจะหาว่าตำรวจจราจรจับแต่รถจับไปนี่อย่างเดียวดิ
จับงูกันครับตัวเป็นเลยครับจับงูตัวเป็นจับด้วยมือเปล่าเลย
บอกว่าไอ้ที่ว่าจับด้วยมือเปล่านี่คือตอนแรกจับหางด้วยนะคุณ
แล้วหัวก็กวัดไปแกว่งมามันก็พยายามจะฉก
ไม่ใช่งูเห่าไงเป็นงูทางมะพร้าวเออนั่นแหละคือ
แล้วตำรวจปกติเขาใส่คอมแบตไงคุณรองเท้าอะเนาะใช่ไหม
มันก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งแต่ก็อย่างที่บอกอย่าทำตามอันตราย
เอ้าเด็กแว้นก็จับงูก็จับอย่างที่เขาบอกอะค่ะ
ตำรวจไทยทำได้ทุกอย่างจริงจริงคนโพสต์เขียนแคปชั่นคลิปนี้ว่า
เมื่อบริวารพญานาคาหนีน้ำมาเจอสุภาพบรุษจราจร เรียบร้อยโรงเรียนงูจ้า
ทีมข่าวสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปที่โรงพักเมืองอุบลนะคะ
เมื่อกี้ได้ยินว่าจอรออะไรนะ พ่วง
จรอห่วงใช่ไหมชื่อจริงเขาคือดาบตำรวจธนินบุญครองค่ะ
เป็นผู้บังคับหมู่งานจราจรเขาได้รับการอบรมและฝึกฝนในการจับงูจนเชี่ยวชาญมาแล้ว
ถึงสามารถจับมือเปล่าได้ชิวแบบนั้นไง
อย่าเรียนแบบ อย่าไปคิดเรียนแบบเลย
ถ้ามันเป็นงูจริงเนี่ยกรุณาออกไปหาเจ้าหน้าที่ อืมนะฮะ
ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือนะครับอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรครับ